ฉันคล้ายลักษณะปัญหาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ปัญหาโลกแตก ปัญหาโลกแตกปัญหาเพื่อนบ้าน
คืออย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเห็นมะละกอของอีกฝ่ายหนึ่ง
ลูกปากอยากจะเอามาทำแกงไตปลา

แล้วสุดท้ายคุณผู้ชมกลายเป็นทะเลาะกันด้วยเรื่องมะละกอคลิปนี้ค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายช่วงนี้

ไอ้มะละกอที่เอาไปจะไปทำแกงมันวุ่นวายได้ถึงขนาดนี้เลย
เออถ้ามันยากมากไปซื้อที่ตลาดไหม
นี่ตอนที่พี่โปรยปลีเบรกมีคุณผู้ชมส่งมาก่อนข่าวนี้แล้วบอกว่า
มะละกอลูกเดียวซื้อเอาเถอะรักษามิตรภาพเอาไว้

หรือบ้านกันเนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยใกล้กันเนี่ยก็ให้ไปเถอะลูกเดียวนะ
เห็นน้องเสื้อม่วงไหมยังเป็นเด็กชายอยู่เลยอะ

คือทนเห็นเพื่อนบ้านเนี่ยมาทำร้ายร่างกายพ่อแม่ตัวเองไม่ไหวไง
สุดท้ายต้องเดินมาที่คนถ่ายคลิปเนี่ยนะบอกว่าช่วยเรียกตำรวจให้หน่อย
นะคะเนี่ยเหยี่ยวข่าวภูเก็ตเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับให้ข้อมูลระบุบอกว่า
เพื่อนบ้านบุกเข้ามาจะทำร้ายเจ้าของบ้านในคลิป
มีการเหวี่ยงเครื่องท่อนเหล็ก
พยายามหยิบท่อนไม้และท่อซีเมนเพื่อปลาเข้าไปในบ้าน
โดยเด็กชายใส่เสื้อสีม่วงเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
ทนเห็นเพื่อนบ้านมาหาเรื่องพ่อแม่ไม่ไหว
ก็เลยเดินมาขอให้เรียกตำรวจมาช่วยระงับเหตุ

คนโพสต์ระบุว่าสาเหตุที่สองบ้านเนี่ยเขาทะเลาะกันมาจากเรื่องของมะละกอ
โดยบ้านที่เกิดเหตุพูดลักษณะบอกว่า
อยากจะเอามะละกอของเพื่อนบ้านที่ปลูกไว้เนี่ยมาแกงไตปลา
คือปากใต้เนี่ยเขาใส่เขาใส่มะละกอด้วยแกงไตปลานะคะ
ก็เลยทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยคือเจ้าของมะละกอเขาไม่พอใจ
บุกเข้ามาหาเรื่องถึงที่บ้านตามคลิปอะ
บ้านที่จุดเกิดเหตุก็คือคนที่พูดว่า
อยากเอามะละกอของเพื่อนบ้านมาแกงไตปลานั่นแหละ

ชาวเน็ตเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยคือจริงแล้วควรเรียกตำรวจ
ซึ่งเป็นคนกลางมาไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งดีที่สุดนะคะ
บางส่วนบอกไม่เชื่อหรอกที่จะมาทะเลาะกันเรื่องของมะละกอลูกเดียว

มันน่าจะมีชนวนอะไรมาก่อนหรือเปล่า

หรือความขัดแย้งเนี่ยมันอาจจะดำเนินมาระหองระแหงกันมานานแล้ว

โอ้โหผมว่าน่าจะมีปัญหากันหนักมาก่อน